เราให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
จุดใกล้เคียงกับจุดอุบัติเหตุที่คุณแตงโมพลัดตกน้ำ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
โดยเป็นการจำลองหาความเร็วและทิศทางของเรือ

เจ้าหน้าที่ชุดขี้คลายคดีโดยเฉพาะพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะครับ
เพื่อเตรียมทำการจำลอง

ก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านเรือชุดสืบสวนภาคหนึ่ง
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต่างมาเตรียมความพร้อม
แล้วก็นำเรือทั้งหมดสามลำนะครับ
เรือลำนึงจะเป็นเรือรุ่นเดียวกับลำที่เกิดเหตุ

เป็นเหมือนเรือของนักตกปลาแล้วคุณนะ

ว่าเรือจรวดลำนี้จะติดตั้งพวกอุปกรณ์
อุปกรณ์ในการสำรวจทิศทางแล้วก็โซน่า
เพื่อการสแกนหาวัตถุใต้น้ำ

จำลองวันนี้คุณผู้ชมต้องย้ำเลยนะ

เป็นการจำลองวันนี้ล่าสุด
เรือลงน้ำตั้งแต่แปดโมงเช้าสิบโมงกว่า
เรือเคลื่อนที่ออกแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ
เพื่อจำลองตามความเร็วและทิศทางการเดินเรือ
แล้วก็มีการจำลองโยนวัตถุลงไปในน้ำ
ใช้เครื่องโซน่าในการสแกนหาวัตถุ
ว่าวัตถุนั้นตกหรือจมลงไปในทิศทางไหน
ก็เหมือนกับว่าถ้าคุณแตงโมตกจากเรือไป
คุณแตงโมจะตกลงไปจะจมลงไปในทิศทางไหนนะครับ
และหลังจากนั้นเวลา สิบโมงสี่สิบนาทีที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
เจ้าหน้าที่ออกเรือเพื่อเป็นการจำลองแล้วนะ

ตรงข้ามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
หรือว่ากฟภบางกรวยจุดใกล้กับท่าเทียบเรือก็คือ

ที่ได้จากเรือของกลางเรือเกิดเหตุ

เขาบอกว่าน่าจะเป็นการสแกนหาวัตถุขวดวายและแก้ววายที่หายไปคุณ

จำได้ไหมฮะมีการให้ข้อมูลให้การว่ามีการดื่มวายกันบนเรือ
พบว่าขวดวายหายไป
และตกลงแล้วจะเป็นการกินวายบนเรือแค่สามขวด
ตามคำให้การของคนบนเรือหรือจะเป็นหกขวดกันแน่
แก้ววายที่หายไปเพราะจริงมีข้อมูลว่า
ทุกคนบนเรือดื่มวายคนบนเรือมีอยู่หกคนใช่ไหม
แต่ตอนไปตรวจเรือปรากฏพบว่ามีแก้ววายแค่หนึ่งใบ
ดังนั้นขวดวายที่หายไปกับแก้ววายที่หายไปเนี่ย

ศักยภาพของเครื่องโซน่านะในการสแกนวัตถุใต้น้ำเนี่ย

เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูแล้วกันนะคะว่าตกลงแล้วเจ้าหน้าที่จะหาพบไหม
แบบนั้นแล้วเราก็จะตามอัปเดตให้ผู้ชมได้ทราบนะคะ ยังอยู่ ครับ